เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงคู่เอกของเรา
กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เราไปทำความรู้จักกับนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่า
คนนี้มาจากอำเภอลำลูกกานะครับจังหวัดปฐุมธานี
คนนี้นะครับชกมาแล้ว หนึ่งร้อยสอง ไฟต์ชนะ เจ็ดสิบ ไฟต์เสมอ สอง ไฟต์
และแพ้ สามสิบ ไฟต์ครับ Fighting of the blue corner from Prathum Thani province and his professional record seventy wins.
และในมุมแดงนะครับคนนี้มาจากอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ชกมาแล้ว หนึ่งร้อยหนึ่ง ไฟต์ชนะ เจ็ดสิบหก ไฟต์เสมอ ห้า ไฟต์และแพ้ ยี่สิบ ไฟต์ครับ
หนองกี่ครับอินทราชัยชห้าพยักษ์ครับ
มาครับนี่คืออีกหนึ่งคู่ครับที่สดบทเก่าครับ
และคู่รองครับเป็นศักดิ์สิทธิ์ครับเฉือนเอาชนะพันชัยโรงเรียนกระเทียมวิทยาไปได้
ในมุมน้ำเงินครับอินทราชัยชห้าพยักษ์ครับ
นายอาทิตย์ไกลจบกครับ
แสงอาทิตย์แห่งชัยชนะครับนี่คือฉายาของอินทราชัย
จากอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีวัย ยี่สิบสอง ปีครับ
ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตร
เคยมาชกที่นี่หนึ่งครั้งนะครับวันนั้นแพ้คะแนนให้กับพลังหนุ่มภูเก็ตแอร์พอร์ต
จากค่ายมวยชห้าพยักษ์ครับ
ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินครับสุรฤทธิ์เพชรหนองกี่ครับ
นายสมคิดศรีกระสัง
จากอำเภอเสริงสารจังหวัดนครราชศรีมาวัย สามสิบสาม ปีครับ
อายุอนามนี่ห่างกันถึงสิบเอ็ดปี
นี่คือจอมเก๋าเลยครับทางด้านสุรฤทธิ์

ถ้าย้อนอดีตไปนี่ต้องบอกว่าสุรฤทธิ์นี่ค่าตัว เรือนแสนแล้วครับ

แต่ดูครับภาคใหม่ของเขาครับ
แต่ถึงแม้ว่าจะวัย สามสิบสาม แล้วครับ
ดูสรีระเนื้อตัวครับแม่รักษาร่างกายของตัวเองไว้ได้ดีครับ

ได้ชื่อว่าเป็นมวยรุ่นใหญ่
อันดับต้นๆของประเทศไทยเลยครับ
หนึ่งในห้าของประเทศไทยเลยครับ
เป็นเบอร์ต้นๆของประเทศครับชห้าพยัคฆ์ โอ้แล้วเวทีอ่า
ค่ายนั้นได้รับมาตรฐานแล้วครับ
เป็นค่ายที่มีอุปกรณ์การฟิตซ้อมที่ครบครัน
เทรนเนอร์ก็มีชื่อเสียงนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าพรไอ้หนุ่มชีวัตรวังจันน้อยสอพลังชัย
แล้วก็ใครอีกหลายคนครับ
โดยดำเนินงานโดยเสี่ยชายสุโขทัยนะครับ

เท่ากันเลยครับคู่นี้
กิโลกรัมครับกับคู่เอกนำรายการ
ครับวันนี้เสี่ยชายไม่ได้เดินทางมาครับ
ส่งทีมงานขึ้นมาถอดมงคลให้กับอินทราชัย
ความเก๋านี่อยู่ที่กางเกงสีแดงครับ
แต่ความสดชั่วโมงนี้ครับอยู่ที่อินทราชัย
วังจันน้อยสอบรังชัยไอ้หนุ่มชีวัตร
เทรนเนอร์คู่บารมีของ อินทราชัยนั้นอยู่ข้างล่างครับ
ในอดีตวังจันน้อยนั้นต้องบอกว่าเป็นมวยเอกของวงการมวยแล้วครับ
เคยปะทะมวยดังมาไม่ว่าจะเป็นเจริญทองสามารถ
ขนาดเล็กโอ้ต้องบอกเยอะแยะครับ

นี่คือยอดมวยของเมืองไทยอีกหนึ่งคนครับ
ซึ่งปัจจุบันสังกัดอยู่ที่ค่ายมวยชห้าพยักษ์เป็นเทรนเนอร์

ชัยนั้นรุ่นน้องพยายามจะวางซ้ายหน้า

ครับคือความเก่าครับกระดูกประสบการณ์ครับของสุรฤทธิ์

ใช้สายวัดระยะทำลายจังหวะของรุ่นพี่เลยครับ
ปัจจุบัน กลับมาสร้างชื่อตามแถบภาคภูทรอยู่ครับสุริ
เกี่ยวได้ทิ้งด้วยหมัดขวาเลยครับ มีแต่ละ

วงในเขียล่างเสียจังหวะครับสุริฤทธิ์

แต่ดูครับว่าลูกเก่าของสุรินั้นเป็นอย่างไร

สร้างปัญหาให้กับรุ่นพี่เหมือนกันครับซ้ายหน้าของอินทราชัย

อินทราชัยนั้นเป็นมวยที่ใช้หมัดได้ดีครับ
อัปเปอร์คัตซ้ายครับงัดแหวกกาดเข้ามา

ของประเทศไทยครับ วางด้วยแข้งขวาคืน สุริพยายามจะเดินโต๊ะเดินต้อนเข้าไปครับ
ด้วยซ้ายถีบด้วยซ้ายย้ำเข้าไป มีลูกถีบสกัดแล้วครับสุรฤทธิ์
ดาชัยโยกหาเหลี่ยมหาจังหวะ
ครับ ยกมายังหาจังหวะไม่ได้ครับสุรฤทธิ์
พยายามจะเข้าในครับ หาจังหวะเข้าในแต่เจอซ้ายเลยครับ

นี่แหละครับที่เห็นคนที่เข้ามาสอนอินทราชัยนี่ก็คือวังจันทร์น้อยสอพลังชัยครับ
เจ้าของฉายาไอ้หนุ่มชีวัตรนักชกดังจากลบบุรีครับ

หากเป็นแฟนมวยไทยพันธ์แท้ตัวยงครับ
เป็นไอดอลของนักชกรุ่นใหม่
ดูภาพช้าครับจังหวะตัดล่างหักเหลี่ยมครับอินทราชัย
นี่ครับแล้วจังหวะดีดซ้ายหน้าเป็นมวยที่ออกอาวุธหน้าได้ดีครับ
ซ้ายจังหวะขยับของทางด้านสุรฤทธิ์ครับเจอซ้ายหน้าสกัดเอาไว้

ผ่านไปเพียงแค่ยกแรกครับของคู่เอกไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
ระหว่างสุรฤทธิ์เพชรหนองกี่ครับ
กับอินทราชัยชห้าพยักษ์
ลีลาสอนมวยของ เจ้าวังจันทร์น้อยนี่ต้องบอกว่าดุดันทีเดียวครับ
สั่งให้ลูกศิษย์นั้นโยกโยกระหว่างแข้งซ้ายเน้นที่แข้งซ้ายครับ
เหมือนรู้แล้วครับว่าสุรฤทธิ์นั้นแพ้แข้งซ้ายครับ
ป้องกันแข้งซ้ายลำบากแต่สุรินออกมาประกบในทันที
ตั้งไว้เสียบด้วยเขาขวาครับอินทราชัย
ฤทธิ์กดหาจังหวะ
ง้างโต้ไม่โต้ครับโอ้เจอศอกเลยครับ
พอคิดนานครับเจอศอกซ้ายทัศมาลา
วงในอินทราชัยพยายามจะขวางหน้าฟันด้วยศอกขวาอีกดอกครับ
จะใส่เข่าในที่ตัวเองถนัดแล้วครับสุริฤทธิ์

มาอีกแล้วครับรุ่นน้องไม่เกรงศักดิ์ศรีรุ่นพี่เลยครับ
ยกนี้ขยันออกขึ้นเรื่อยๆครับเสียบด้วยเข่าขวาครับสุรฤทธิ์
ดูครับแม่แกก้มคอ กดเอาไว้ครับ
นี่แหละครับอาชีพที่ถนัดของสุรฤทธิ์แหละครับ
เดี๋ยวก็มามีลูกทีบ ยับพยายามจะต่อยหมัดหนึ่งสอง
ฤทธิ์จังหวะไล่แขนแล้วตัดเหลี่ยม

ร่างกายเข้าปะทะครับเสียบด้วยซ้ายตี
โอ้โห เป็นจังหวะวางซ้ายของอินทราชัยสุริ
ออกอาวุธพร่ำเพรื่อครับทางด้านสุรฤทธิ์เอาครับดักเล่นเข่าซ้าย
ยอดชัยตั้งแขนเอาไว้ เขียวฤทธิ์ถึงตัวเด้งตี
โอ้โหพยายามจะเอาคืนครับอินทราชัย เสียบด้วยเข่าซ้าย
ขวางหน้าได้แล้วครับ ครับขวางเอาไว้อินทราชัยเสียบด้วยเข่าซ้าย
อย่างนี้สนุกแล้วครับอินทราชัย อินทราชัยไม่หนีเหมือนกันครับ
ครับขวาจิ้มลำตัว หลากหลายมากขึ้นครับสุรฤทธิ์
วงในอีกครั้งครับล็อกเอวตีด้วยซ้ายตีด้วยขวาครับ
โอ้นี่ครับลูกเก่าของสุรฤทธิ์ครับ
หมดยกที่สองพักกันครู่เดียวครับ
เอาละครับชักจะวุ่นวายกันแล้วครับ สถานการณ์นี้พลิกไปพลิกมาอีกหนึ่งคู่
ต้องชื่นชมการประกบคู่มวยของทีมงานโปรโมเตอร์จากไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
พลิกไปพลิกมาอีกแล้วครับ นี่ครับพยายามจะประกบในครับ
เจอศอกซ้ายพัดมาลาและดีดซ้ายหน้าของอินทราชัยครับ
นี่ครับกีฬามวยไทยอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนครับ
รุ่นน้องไม่เกรงศักดิ์ศรีรุ่นพี่ด้วยครับอินทราชัย
ในขณะที่รุ่นพี่ก็ทำได้ดีครับเอาละครับว่ากันต่อครับยกที่สามครับ
ชาชัยเสียบด้วยซ้ายเจอศอกขวา

พยายามจะเน้นที่หมัดเหมือนกันครับสุริฤทธิ์
อินทราชัยก็พยายามจะสวนด้วยศอก
ตีด้วยขวาอินทราชัยพยายามจะโต้คืนตลอดครับ

บวกด้วยหมัดเอาครับอินทราชัยเดินบวก

อินทราชัยนั้นขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับว่าเป็นมวยที่ต่อยหมัดได้ดี

จังหวะขวางแล้วเสียบด้วยเขาขวาเจอศอก

เห็นหาจังหวะทิ้งด้วยหมัดอีกแล้วครับอินทราชัย
พยายามจะผลักและสวนด้วยหมัดแล้วครับอินทราชัย
ไม่เล่นเข่าแต่สุรฤทธิ์สวนด้วยเข่า
แกหาจังหวะต่อยหมัดได้ดีเหลือเกินครับอินทราชัย
พยายามจะค้ำเข้ามุม
ตอนเข้ามุมแล้วเด้งตีเอาคืนเลยครับ
โอ้โหเป็นมวยยักษ์มวยใหญ่ครับ

เออ
สมศักดิ์ศรีเลยครับคู่เอกนำรายการ

ถ้าวงในจะกินสุรฤทธิ์นี่ยากครับ
ต้องเน้น อาวุธอื่นบ้างครับอินทราชัย
เอากำปั้นมาเสิร์ฟครับทิ้งด้วยหมัดขวา
ขวางหน้าอีกครั้งครับอินทราชัยเสียบด้วยซ้าย
โอ้ไม่มีใครหนีใครเลยครับดูครับ
สดบทเก๋าหรือว่าเขาจะกินสดครับดูครับ

ที่สำคัญอาจจะดีกว่าด้วยครับกระดูก
ชัยเดินทิ้งด้วยมัดขวาเจอศอกซ้าย

ไม่มีใครหนีแล้วครับซ้ายของอินทราชัย

นี่ที่สำคัญครับนโยบายครับ
ทำมวยไทยให้เป็นกีฬาไม่สนับสนุนเรื่องการพนัน
เกมเปิดเลยครับเมื่อยกที่ผ่านมา
ต่างฝ่าย ทั้งหมัดทั้งหมัดทั้งศอกครับพี่อ้นครับ ต่างฝ่ายต่างก็เร่งเกมแล้วครับมาดูครับนี่ครับ

พยายามจะปักศอกสวนครับสุริแล้วทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง
อินทราชัยไม่มีตกใจครับดูครับกดและเสียบ
เสียบแล้วมีศอกมาเสริมครับดูจังหวะขวางหน้าสุริศฟันด้วยศอกขวา

ลุยต่อครับในยกที่สี่
ฤทธิ์ออกมาพยายามจะเร่งเครื่อง

มาครับเอ้า เสียหลักลื่น
ไอธาชัยปล่อยนะครับดักด้วยแกงสาย
ยิ่งทำอะไรก็ดูง่ายไปหมดครับอินทราชัย

จังหวะลื่นของแกนี่แกยังเอาคืนด้วยแข้งซ้ายเลยครับ
ก็ไม่ธรรมดาครับไม่ใช่ย่อยเหมือนกันครับ
สุฤทธิ์เดินขยับสลับแทงซ้าย
ยัง ตัดล่างไม่ลงอีกแล้วครับ
เสียหลักต้องบอกว่าจังหวะแบบนี้นี่เสียแรงครับ
โหพยายามจะเหน็บที่เข่าขวาแล้วครับ

ที่เชือกครับสุริเด้งตี ตีด้วยขวาตีด้วย
ครับมาครับตีซ้าย
โอ้คืนไม่ชัดเจนแล้วครับทางด้านอินทรชัย

ซ้ายวางด้วยซ้ายเก็บได้อีกแล้วครับ

วงในนี่แกตีได้เนื้อเนื้อจะแจ้งเลยครับสุรฤทธิ์
ในขณะที่อินทราชัยพยายามจะคืนด้วยแข้ง
อาชีพหลักครับทางด้านสุฤทธิ์
วางด้วยซ้ายครับอินทราชัยเอาพยายามจะรวบ

ดอกนี้นี่ต้องบอกว่าชัดเจนเลยครับของอินทราชัย

พาท่านผู้ชมกลับมาติดตามคู่เอกนำ
รายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ
พฤศจิกายนกันต่อครับ

จากเวทีมวยมนตรีสตูดิโอลาดพร้าวหนึ่งร้อย

โอ้โหเกมนี้สนุกสุดมันจริงครับ

ดึงแล้วคืนด้วยซ้ายนี่แหละครับสวยงามครับ แต่การที่จะเตะใส่ทางด้านสุรฤทธิ์นี่ก็ไม
ใช้งานง่ายเลยครับเก็บได้ตลอดครับ ดูครับทิ้งด้วย
ขวาครับอินทราชัย เดลิพยายามจะรัดเอวครับ เอาเลยครับ ยกสุดท้ายครับเดินทางมาถึงแล้วครับกับคู่เอกนำรายการ เดี๋ยวดูครับ ใครจะแน่กว่ากันครับ

ตีแรกตีโต้กันตลอด
โอ้โหดูครับจังหวะต่อยขวาของ

สุรฤทธิ์พยายามจะเหน็บด้วยเขาขวาเหน็บด้วยเขาซ้าย
อ่าแล้วแทงคาแบบนี้ครับ
โอ้จะตะเกียกตะกายตีโต้คืนก็ไม่ได้ถนัดครับ
ครับสลับแทงซ้ายครับสุริฤทธิ์
ชัยตีคืนเสียบด้วยขวา

ตีด้วยขวากระตุกมาเสียบซ้ายเลยครับ
เอาคืนครับสองดอกซ้อนครับ
คนละดอกคนละทีเลยครับ

อินทราชัยก็ไม่หนีจังหวะขวางหน้าและเสียบด้วยซ้าย
นี่ครับ จังหวะกดในลงมาแทงซ้ายครับ
อินทราชัยพยายามจะเบียดวางขวายังวืดครับ
พารุ่นพี่ออกมาแล้วครับ
อ้าวนี่ครับโอ้ได้หลักได้เหลี่ยมครับ
มาครับในช่วงปลายยกสุดท้ายครับเกมเร่งแล้วครับ

โอ้โห มาเป็นชุดเหมือนกันครับเข่าขวาของสุรฤทธิ์ อ่า

ลูลิสไม่เดินไม่ได้ครับ

ครับ โยกตัวเดินเข้าหาครับทางด้านอินทราชัยกวักมือเรียกเลยครับ โอ้โห อินทราชัยกวักมือเรียกเลยครับ
ครับ กรรมการเรียกมาเตือนอีกครั้งครับ

โอ้โหอาศัยความแข็งแรงเลยครับอินทราชัย

ซ้ายมาเกี่ยวไถทิ้งอีกแล้วครับ
โอ้และกรรมการต้องชื่นชมครับ

ดูครับทิ้งด้วยกึ่งหมัด

แล้วเสียบด้วยเข่าใน

เสียบโอ้เกมส่วนใหญ่อยู่ในวงในครับ
โอ้ดอกนี้สวยงามครับของอินทราชัยต้องบอก

แล้วไถทางด้านสุริตล้มกลิ้งลงไป
เอาละครับผลการตัดสินคู่เอกจะออกมาแบบไหน
รางวัลจะออกอย่างไรบนเวทีครับ

รับไปเลยเงินรางวัลไฟเตอร์คนละ ห้า
อินทราชัย ช ห้าพยัคฆ์
และก่อนที่จะลาจากกันไปในวันนี้นะครับ

ปุ๋ยตราม้าบินปุ๋ยแรงพลังม้า

ติดตามข่าวสารและไฮไลท์เด็ดของรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
ทุกวันเสาร์เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ

ที่ติดตามรับชมรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์นะครับ
ทางช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง ของเรา

มวยไทยไฟเตอร์

ฟ้ายเตอร์
มุนทัน

ฟ้าย

Muay Thai.

ฟ้ายเตอร์

ฟ้ายเตอร์
ฟ้ายเตอร์

มุนทัน
ฟ้ายเตอร์
ฟ้ายเตอร์
ฟ้ายเตอร์

มุนทัน